คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของแม่ผัวกับลูกสะพ้าย
ถ้าดูละครบ่อยก็มักจะมีปัญหากันเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าชีวิตจริงจะมีปัญหากันหรือเปล่า
ไปดูที่งานแต่งงานงานนี้นะคะที่สระบุรี
แม่สามีต้องพูดบนเวทีคนตกใจหน้าเวอเลยพี่อุ๋ย

นึกว่าจะเป็นปัญหาแม่ผัวกับลูกสะพ้ายซะแล้ว
เพราะว่าประโยคแรกที่แม่สามีพูดก็คือ
อ๊ยลูกสะพ้ายคนนี้ไม่มีอะไรดีเลย
นี่กินเหล้าเที่ยวตลอดเลย

พูดแบบนี้บนเวทีแต่ประโยคปิดท้ายสิคะ
ทำให้ทุกคนเฮปรบมือลั่นและยิ้มออกค่ะ

คือประโยคแรกเนี่ยมันน่าตกใจ
ลูกสะพ้ายไม่มีอะไรดีเลย โอ้โห
ตื่นสายกินเหล้าชอบเที่ยว
ทุกคนหน้าเวอแล้ว
แต่ปรากฏว่าแม่ผัวพูดปิดท้ายเอาไว้ว่าแต่ประทับใจ
ลูกสะพ้ายคนนี้มากเพราะลูกสะพ้ายรักเธอ

แต่งงานกันวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเมื่อวานนี้

โพสต์คลิปนี้แล้วบอกว่าประทับใจแม่ผัวเลย

ใหญ่ไปดูกันสามล้านวิวอะพี่อุ๋ย
นี่ถ้าไม่พูดต่อประโยคต่อนี่ยุ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าดูคลิปไม่จบนี่คงตกใจ
แต่บางคนเขาก็บอกว่าแหม ตอนแรกก็ ฟังแล้วมันก็แรง

ใช่ค่ะแต่เขาสนิทกันมากค่ะแม่ผัวกับลูกสะพ้ายคู่นี้นะคะ

เขาสนิทกันเราไปคุยมาค่ะ
ก็ที่บ้านอยู่กันพร้อมหน้าเลยแม่ผัวลูกชายลูกสะพ้ายและคนในครอบครัวนะคะ
นางน้ำฝนโชติวันก็คือแม่ผัวหรือแม่สามีนะคะอายุห้าสิบสามค่ะ
แม่เนี่ยเล่าอย่างอารมณ์ดีเลยว่า

แม่ผัวค่ะแม่ผัวยังอายุน้อยค่ะ

อุ๋ยบอกลูกสะพ้ายคนนี้เป็นลูกสะพ้ายในฝันนะครับ
ถึงแม้จะชอบดื่มชอบเที่ยวเฮฮาปาร์ตี้

เพราะว่าลูกสะพ้ายรักเธอมาก
แขกที่มาในงานก็ถูกใจกันหมดเลย

แม่มาตำหนิลูกสะพ้ายอะไรแบบนี้ก็ห้ามคนคิดไม่ได้หรอก
แต่แม่รักจริงรักลูกสะพ้ายคนนี้เหมือนลูกสาวคนนึงเลยนะคะ
ที่แม่อยากพูดคือทุกครั้งที่เวลาอยู่ด้วยกันหรือมีปาร์ตี้อะไรกันแม่ก็จะพูดคำนี้

สะพ้ายในฝัน แม่ก็เลยอยาก
พูดคำนี้ให้ทุกคนได้รู้ว่านี่แหละจ้าสะใภ้ในฝันของฉันแต่ตัวตนที่จริงของสะใภ้ของฉันก็คือเป็นอย่างนี้แต่นี่คือสะใภ้ที่ฉันถูกใจเพราะเขารักฉัน ไม่มีค่ะ มีการเตรียมกันมาก่อนไหมครับ อ๋อขึ้นเวทีแล้วแขกที่มา
ในงานเนี่ยเขายังไงเขารู้สึกไง เสียงเป็น ไง ตอบรับดีไหมครับ ก็ ดี นะคะ ดีค่ะเป็นเพื่อนๆเนี่ยรักมากค่ะเขาเหมือนลูกสาวเขาไม่เหมือนลูกสะใภ้ ฉันไม่เคยคิดว่าเขาเป็นลูกสะใภ้เขาคิดว่าฉันเป็นลูกสาวฉันมากกว่า
ส่วนลูกสะพ้ายค่ะคุณสิริปัญญาโชติวันอายุยี่สิบหกปีค่ะ ครับ
นี่นะคะก็นั่งคู่อยู่กับสามีเลยคุณเอกชนโชติวัน
ก็พูดติดตลกกันค่ะว่าที่แม่สามีพูดทั้งหมดมันคือเรื่องจริง
ไม่โกรธเลยต้องขอบคุณครอบครัวสามีด้วย
ที่รับข้อเสียทั้งหมดของเธอได้และเอ็นดูเธอเหมือนลูกสาวจริงเลยนะคะ
ไม่สะดุ้งค่ะก็เรื่องจริง ก็เรื่องจริงอะค่ะเราเราเป็น
เราเป็นที่เราเป็นทั้งสามข้อสี่ข้อเนี่ยคือแบบเอา
จริงมันเชื่อว่าแบบทุกคนเป็น
เอาจริงๆมันเป็นทุกคน แต่ที่มันเป็นไวรัลคือ
ได้แบบข้อเสียของเราใช่แต่ข้อเสียของเราในที่นี้คือแบบมันไม่มันไม่ได้แบบว่า
จริงมันไม่ได้ดูแบบเป็นภัยสังคมอะไรอย่างนี้
พ่อแม่ทางเราเขาว่าไงบ้างครับรับได้ไหม
ใช่เขาเขารู้ว่า

นางสาวธัญลักษณ์ค่ะเป็นญาติฝ่ายเจ้าบ่าว

บอกว่าเธอหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
เพราะว่าลุ้นว่าแม่เจ้าบ่าวจะพูดอะไรเกี่ยวกับลูกสะพ้ายบ้าง
ประโยคแรกสะดุ้งเลย

แล้วก็ชอบพูดจาหยอกล้อกันแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว
ส่วนตัวดีใจนะถึงขั้นอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างเลยอะ
ใช่ค่ะเป็นแม่ผัวในฝันเลยค่ะตอนนี้
เธอบอกเธอโพสต์เล่นนะ ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ค่ะ ครับ
คือผมว่ามันขึ้นอยู่กับความลงตัวของแต่ละครอบครัวมากกว่า
ความเข้าใจกันนั่นแหละสำคัญที่สุด
ก็เป็นตัวตนเป็นตัวเองไงนะคะ